การก่อเหตุของไอซ์หีบเหล็กโหดเยี่ยมนะคะ

ศพน้องกุ๊กกิ๊กวัยยี่สิบสองอะ

ลงไปอยู่ในหีบล็อกหีบหายใจไม่ออกแล้วเอาศพไปฝังดิน
อันนี้แค่ศพเดียวนะแล้วยังมีศพที่เจอในบ่อน้ำอะ
อีกสองศพยังไม่รู้เป็นศพใครเลย
หรือเป็นคนโรคจิตหรืออะไรหรือเปล่า

คือในช่วงที่รอผลความคืบหน้าคดีของตำรวจ
ระหว่างนี้ช่วงที่ฝากขังเอาไว้ในเรือนจำเนี่ย
ตำรวจต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดให้รัดกลุ่ม
ครบกำหนดฝากขังต้องเอาไปส่งฟ้องอายการนะ

มันก็หลุดได้นะหรือว่าอ่า
ต่อให้อายการท่านฟ้องเพื่อต่อไปยังศาล
จะได้ประกันตัวหรือไม่ประกันตัวก็อยู่ในตรงช่วงนี้อีก
ใช่ค่ะตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยากได้หลักฐานเพิ่ม
จะได้ขอหมายค้นเข้าไปตรวจค้นในบ้าน

ตอนนี้ยังรอผลว่ากระดูกที่เจอในบ่อน้ำ

เข้าไม่ได้คุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเราไปค่ะ ครับ
มีคนตั้งใจขี่รถจักรยานยนต์ไปเดินเท้าเข้าไปขับรถเข้าไปไปดูบ้านไอซ์
คุณนัทพงศ์นักข่าวของเราก็ถามมากันทำไมเนี่ย
หลายคนบอกว่าก็ดูคุณภาคภูมิเล่าข่าวอะแหละ
อยากจะไปดูมีผีมีอะไรหรือเปล่ามีเรื่องลี้ลับอะไรหรือเปล่า
ครับนี่ค่ะทีมข่าวของเราไปเจอผู้ชายคนนึงค่ะมาที่บ้านของไอซ์ค่ะ
มาจากแถวท่าพระนะคะบอกว่าตั้งใจมาดูบ้านไอซ์หีบเหล็ก
บ้านของนายอภิชัยองค์วิสิต อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศ
ว่าน่ากลัวเหมือนที่เรานำเสนอข่าวเอาไว้ไหม
แต่ไปกลางวันนะกลางวันก็อาจจะไม่เท่าไหร่

ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงท้ายซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดเป็นซอยตันนะคะ
จอดรถครับก็คิดว่าด้านหน้าคงเป็นบ้านของไอซ์

เขาหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปค่ะครับ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดที่สะพานหน้าบ้านไอซ์
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปอีกค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ถามคนที่ไปดูบ้านไอซ์นะ
เขาบอกว่าวินาทีแรกที่เห็นก็ขนลุกนะครับ
จากสายตาที่มองเห็นก็ดูวางเวงเหมือนกัน
อาจจะเหมือนกับอารมณ์บ้านสวนอะไรแบบนี้
ในกรุงเทพไม่ค่อยมีบ้านพื้นที่ใหญ่แบบนี้ไง
พื้นที่กว้างต้นไม้เยอะ
คนนี้เขาบอกเขารวบรวมความกล้า ครับ

ไม่รู้หรอกว่าแนวเขตตรงไหนเป็นบ้านไอซ์ก็เดินไปเรื่อย
เข้าไปในบ้านไอซ์โดยไม่รู้ตัว

เห็นว่าในบ้านมีบ่อน้ำขนาดใหญ่
ก็ยืนดูอยู่เขาบอกว่าเขาเห็นหมาในบ้านของไอซ์สองตัว
สีน้ำตาลตัวหนึ่งสีขาวดำตัวหนึ่ง

แสดงว่านี่เดินเพลินจนเข้าบ้านเขาแล้ว

เขตกั้นที่เจ้าหน้าที่เขากั้นพื้นที่ไว้เลย
หมาก็เลยเห่าไล่ออกมาแบบนี้ค่ะครับ
ก็ยอมรับว่าตลอดเวลาที่เหยียบพื้นที่บ้านของไอซ์

ตามข่าวที่เขา ทีมข่าวของเราบอกว่าคนที่ดูแลบ้านของไอซ์นะคะ
เปิดประตูให้รถยนต์สองคันขับเข้าไปในบริเวณบ้านค่ะ

ป้าเล็กคือคนที่ดูแลในไอซ์แล้วก็ดูแลบ้านของไอซ์

เล็กเดินออกมาส่งรถยนต์คันนี้ก็ขับออกไป
ป้าเล็กก็ไม่ได้คุยอะไรกับทีมข่าวนะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะสอบถามป้าเล็กอยู่
ทุกครั้งที่เจอป้าเล็กก็พยายามจะคุยด้วย
แต่ป้าเล็กก็ไม่ได้มีสีหน้าเคร่งเครียดอะไร
แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติม
แต่ทีมข่าวของเราบอกว่าคนในระแวกเขาลือกัน

ก็คือคนที่เลี้ยงไอซ์มาตั้งแต่เด็ก
เตรียมเงินห้าสิบล้านบาท

เตรียมจะสู้คดีนะคะ
แต่ป้าเล็กก็ยังไม่ได้บอกเรานะคะว่าเท็จจริงอย่างไร
ก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
แต่ว่าทีมข่าวของเราเคยคุยกับเพื่อนในไอซ์
เพื่อนในไอซ์ไปเยี่ยมในไอซ์ในเรือนจำครับ
ในไอซ์ยังคงยอมรับแค่ศพของน้องกุ๊กกิ๊ก

ว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุบังคับให้น้องกุ๊กกิ๊ก
เข้าไปในหีบเหล็กล็อกหีบเหล็ก
หายใจไม่ออกเอาศพไปฝังดินยอมรับแค่เรื่องนี้

ก็เลยไม่รู้ว่าเตรียมอะไรไว้เพื่อสู้คดีหรือเปล่า
ตอนนี้นะคะในไอซ์เนี่ยอยู่ระหว่างการฝากขังนะคะคือ
เจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัวตามขั้นตอนคือฝากขังได้เจ็ดผัด
ละสิบสองวันก็ต้องรวบรวมหลักฐานให้ครบ
ตำรวจต้องรวบรวมให้ครบให้แน่นหนา
อายการถึงจะสามารถสั่งฟ้องได้
ดังนั้นช่วงเวลาตรงนี้สำคัญ
ที่ตำรวจจะต้องทำงานในการรวบรวมหลักฐานให้แน่น
ชาวบ้านบอกว่านอกจากป้าเล็กแล้วก็แม่ที่อยู่ต่างประเทศด้วย
เขาก็เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่านะ

ก็ต้องดูว่าตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ

แต่ถ้าจะถามเรื่องพฤติกรรมของในไอซ์

การพาหญิงสาวลักษณะหญิงสาวที่ขายบริการ
สาวไซส์ไลน์มาที่บ้าน แล้วก็น้องกุ๊กกิ๊กก็เป็นเหยื่อไปหนึ่งศพ
มีโครงกระดูกอีกคาดว่าจะเป็นอีกสองคน
ใครอีกจะกี่คนก็ไม่รู้เนี่ยแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
เธอบอกว่าเธอเคยไปอยู่กับในไอซ์อยู่ถึงเดือนหนึ่ง
แล้วก็ให้เราดูรูปเป็นหลักฐานว่าเนี่ยคือรูปตอนที่เธอไปอยู่บ้านในไอซ์
บ้านของไอซ์หีบเหล็ก ที่บ้านสวนท้ายซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
แต่เธอบอกว่าที่มาอยู่เดือนนึงเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่ยินยอมพร้อมใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะเธอถูกจับขังไว้ที่นี่ไม่ให้ออกไปไหนนะฮะ
แต่เธอปลอดภัยนะฮะไม่ได้รับอันตรายอะไรเพราะว่าในไอซ์เนี่ยรักเธอ
ชอบเธอมากนะครับเธอก็ยังแคปหน้าจอการแชทพูดคุยกับในไอซ์
ให้ทีมข่าวของเราดูนะครับอ่าเพื่อจะยืนยันว่าเออจริงจริง
มันเป็นอย่างนี้นะครับอ่าซึ่งทีมข่าวของเรานะครับ
ข้อมูลชุดนี้มาหลายวันแล้วแล้วก็พยายามติดต่อกับเธออีกครั้งหนึ่ง
เพื่อจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอ่าว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาอ่า
ช่วงเดือนไหนก็ไม่รู้ล่ะที่เธออยู่เดือนนึงเนี่ยที่ถูกขังอยู่ในบ้านในไอซ์
เธอเจอเหตุการณ์แบบไหนอะไรยังไงบ้างโดนทำร้ายบ้างไหมหรือว่าเป็นอะไรยังไง
ก็ยังติดต่อเธอไม่ได้แต่ถ้าอ่านจากแชทนะที่เธอให้เราดูนะครับ
เธอก็ส่งให้ดูเยอะมากอะเพื่อยืนยันว่าเธอเนี่ยเคยอยู่กับในไอซ์หีบเหล็ก
มันก็พอจะแกะได้ประมาณว่า หญิงสาวคนนี้ ได้รับการติดต่อจากในไอซ์
ว่าให้มาที่บ้านแต่ว่าก่อนจะมาที่บ้านในไอซ์ให้ไปที่ร้านขายเสื้อผ้า
อ่าแล้วก็ถ่ายรูปเสื้อผ้าชุดต่างต่างให้ในไอซ์เลือกก่อน
แล้วในไอซ์ก็บางทีก็วีดีโอคอลมาสั่งว่าเอาชุดนี้ชุดนี้
ว่ายน้ำชุดสายเดี่ยวชุดอะไรก็ว่ากันไปโดยในไอซ์เป็นคนจ่ายเงินให้

เธอไปดูว่าไอซ์เอาชุดไหนไอซ์ก็จะบอกว่าเอาชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้
ค่ะซื้อมาด้วยนะแล้วมาที่บ้าน อ๋อนี่ไงก็ถ่ายรูปส่งให้ดู
ก็เหมือนหญิงสาวหลายคนที่บอกว่าในไอซ์ชอบให้แต่งตัวลักษณะแบบแปลก
ตาซีใช่ไหมตามที่เขาต้องการพอเธอไปหาในไอซ์ที่บ้านฮะ
ปรากฏว่าไปแล้วมันไม่ได้ออกมาภายในวันสองวันอย่างที่ตกลงกันอะไรอย่างนี้ไง
ไอซ์ไม่ให้เธอออกมาแล้วขังไว้ในบ้านไม่ให้ไปไหน นานถึงหนึ่งเดือนนะ
ซึ่งระหว่างนี้ก็มีดุบ้างด่าบ้างตามอารมณ์ขึ้นลงของในไอซ์
แต่ว่าจะถูกทำร้ายด้วยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เราพยายามติดต่อถามเธออยู่
แต่ว่าตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้นะฮะ จนกระทั่งคาดว่า เธอเนี่ยพยายามเกลี้ยกล่อม
หรือว่าคุยกับนายไอซ์จนในไอซ์ได้คุยกับแม่ของเธอแม่ของฝ่ายหญิงนะ
หรือจะแม่โทรมาหาก็แล้วแต่เอาเป็นว่าเธอสามารถจัดการให้แม่เนี่ยคุยกับในไอซ์ได้
แล้วในไอซ์ก็ขอร้อง แม่ก็ขอร้องในไอซ์จนในไอซ์ ยอมปล่อยลูกสาวเขาออกมา
แต่ก่อนจะปล่อยออกมาเนี่ยนะในไอซ์นะฮะ ได้ พูดคุยแล้วก็บอก ประมาณว่า
โอ้โหนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าจากนี้ไปเราจะไปหาคนดีแบบเธอเนี่ยได้ที่ไหน
ยิ่งนานวันยิ่งอยู่ด้วยกันก็รู้สึกดีแต่เมื่อไม่เลือกพี่พี่ก็คงบังคับไม่ได้
ก็แค่ทำให้เธอมีอนาคตดีที่ดุที่ด่าไปก็ไม่ใช่ว่าเกลียดเธอนะ
แต่ว่ารักเธออะไรอย่างนี้นะบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนดีทำให้เขาเนี่ยรู้สึกกับเธอ
นะหลายครั้งที่เธอโดนกระทำแล้วก็พี่หลับไปเธอจะหนีไปตอนนั้นก็ได้
แต่เธอก็ไม่หนีเธอก็ให้อภัยแล้วก็ยังอยู่ข้างพี่ถึงเดือนนึง
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้ในไอซ์ก็พร่ำพนา
แม่หญิงสาวมาขอร้องแล้วก็ยอมปล่อยออกไปนะครับ

ปล่อยเธอไปเพื่อให้เธอมีอนาคตที่ดีกว่า
นี่ฮะเธอบอกว่าโอ้โห รอดมาได้
เวลาผ่านไปนะครับในไอซ์ก็ยังติดต่อกับผู้หญิงอีกหลายคน
แล้วก็ยังเคยแนะนำหญิงสาวคนนี้
แชทที่เธอให้กับผู้สื่อข่าวของเราดูนะครับ
แนะนำบอกว่า ถ้า ทะเลาะกับแม่นะ
หรือว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย ไม่มีใครรักเธอเท่าแม่หรอก
ยังไงให้เลือกแม่ก่อนนะอย่าไปเลือกคนอื่น
เหมือนกับตัวเขาเนี่ยนะเขาก็ต้องอดทน
เวลาถูกป้า ดุดาว่าแต่ว่าก็ไม่มีใครรักเราเท่ากับ ครอบครัวเราหรอก
อันนี้เป็นมุมหนึ่งของพยานคนหนึ่งที่เขาให้ข้อมูลกับเรานะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็รอดชีวิตมาเล่าสู่กันฟังได้เนี่ย
ใช่ค่ะหลายคนที่ออกมาให้ข้อมูลก็คือจะคล้ายกัน
สองก็คือก็ชอบกักขังผู้หญิงเอาไว้ในบ้าน
ยิ่งรักมากยิ่งชอบมากยิ่งขังนานค่ะ

ส่วนความคืบหน้าทางคดีก็จะตามให้ค่ะ

เดี๋ยวว่ากันต่อวันต่อไป นะฮะ ถูกต้องค่ะ